เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จีนนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยจีนได้ช่วยเหลือเด็กชายวัยสามขวบ

หลุมลึกแล้วก็แคบมากนะคะ

แต่สุดท้ายช่วยเหลือขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย

คือหลุมมันแคบมากแล้วก็ลึกนะคะ
เป็นคลิปวิดีโอที่บันทึกเหตุการณ์
เจ้าที่กู้ภัยในเมืองเวยฟางมณฑลซานตง

ต้องบอกคุณผู้ชมว่าหลุมนี้ลึกเก้าสิบเมตร
กว้างเพียงแค่สามสิบเซนติเมตรเท่านั้นค่ะ
คือเด็กตัวเล็กมากด้วยเพราะว่าเด็กอายุแค่สามขวบเท่านั้นเอง

พ่อแม่พี่น้องคนในหมู่บ้านก็มา

เจ้าหน้าที่กู้ภัยท้องถิ่นก็เร่งเดินทางไป
ที่จุดเกิดเหตุทันทีที่ได้รับแจ้ง
เพื่อไปช่วยเหลือหนูน้อยรายนี้ค่ะ
เด็กตกลงไปอยู่ที่ความลึกระดับ สิบเอ็ดจุดแปด เมตร
น้องคนนี้เขาวิ่งเล่นอยู่ในลานโล่งแห่งหนึ่งนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม

แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย
อุปสรรคสำคัญคือความแคบของปากหลุม
การทำงานของเจ้าหน้าที่ลำบากนะคะ

เพราะว่าเด็กเขาตกลงไปในหลุมค่อนข้างลึก
มีปัญหาเรื่องของออกซิเจนเรื่องของการหายใจ
เจ้าหน้าที่เขาปั๊มออกซิเจนลงไปในหลุมค่ะ

นำเด็กขึ้นมาได้ด้วยวิธีการหย่อนเชือกลงไปแบบนี้ค่ะ

น้องคนนี้ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกายนะคะ
คุณหมอบอกว่าอาการปลอดภัยไม่ได้บาดเจ็บสาหัสแต่อย่างใดค่ะ